ถือว่าเป็นจุดที่อาจจะเมื่อห้าวันที่แล้วก็ได้
การกินอยู่แล้วก็หลบหนีไปแล้วนะครับ
แต่การหลบหนีเนี่ยผมคิดว่าออก
ถ้าถามผมเนี่ยไม่อยู่หรอกครับเพราะว่าหนึ่ง
เสียแป้งเป็นคนคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตที่ดี

เหมือนสมัยเป็นทหารพานแบบสมัยก่อนแน่นอน
และเส้นทางขณะนี้ถือว่าสะดวก
แล้วก็ปรากฏว่าเอาพูดง่ายว่า
เสียแป้งเป็นระดับเป็นผู้มีอิทธิพลที่อยู่ทั้งซีกการเมืองซีกสีเทา
แล้วก็กำลังปรากฏตัวอยู่ในซี่เขาเรียกอาชกรเนี่ยนะครับ

สมุนคือเหมือนกับพวกพ้องอะพูดง่ายในพื้นที่และเป็นคนจังหวัดนั้นด้วยนะครับ
ผมคิดว่าขณะนี้คงไปอินโดนีเซียแล้วครับก็

ก็ถือว่าออกนอกประเทศแล้วไม่อยู่หรอกครับ
เพราะว่าระดับเจ็ดวันแค่นี้แล้วหาไม่ออกเนี่ย
ถือว่าพื้นที่แค่นี้เสียแป้งเดินเข้าออกแป๊บเดียวนะครับ
เพียงแต่แค่ไปหลบหลบแล้วสังเกตไหมครับว่า
แต่กี้ข่าวก็บอกว่าโหลดมือถือไปที่อื่นไปแล้ว
ตอนนี้เขาแสดงว่าระบบการสื่อสารเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว
อย่ามาตามฉันเรื่องระบบการสื่อสารนะครับ
ก็คงใช้ตัดอ่าเครื่องมือต่างต่างแล้วก็การที่หลบหนีครั้งเนี้ย
เป็นการหลบหนีในชั้นเป็นนักโทษแล้ว
แสดงก็มีการวางแผนเป็นระยะระยะนะครับ
แล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายในการที่จะวางแผนหลบหนีนะครับ
ประเด็นแบบนี้นะครับคือไม่ใช่นักโทษแบบนี้อย่างเดียวนะครับ
ก็ต้องฝากกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ
ให้ไปเช็คอัพดูนักโทษที่เป็นยาเสพติดแบบ
มีเขาเรียกมีตังค์อะเป๋าตังค์ใหญ่อะนะฮะ
พวกนี้หลายเรือนจำที่ยังไม่แข็งแรง
จะถูกมีการหลบหนีแบบนี้เพื่อเรียนแบบอีกนะครับ

ไล่ไล่ล่านะเขาเรียกไล่ล่าแผน operate จะต้องใช้กำลังทั้งเขาเรียกว่าหน่วยเข้าปะทะนะฮะคืออาจจะเป็นที่ว่า
เอามาจากฮานุมานจากกองปราบนะครับแล้วก็เป็นหน่วยที่ของตชด.
ที่คุ้นพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นหน่วยของทหารผ่าน
ซึ่งประสานเขาเรียกบูรณาการกัน ที่จะเคลียร์พื้นที่เข้าไป
เป็นพื้นที่เป็นชั้นอย่างที่ท่านดำรงบอกว่า
เมื่อกี้ท่านบอกว่ามีซอกเขาเต็มไปหมดผมว่าไม่ไปถึงนั่นฮะ
ป่านี้ก็ขึ้นรถ ออกไปแล้วนะครับจากพื้นที่
เพราะว่ามันมีคนที่จะรับทอดเป็นทอดทอดจนถึงปลายทางนะครับ
ท่านดำรงฮะอย่างวันแรกที่มีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วยิงประทะกันแล้วเสียแป้งก็หนี
ไปได้ต่อเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังแบบ คือปิดป่าปิดเขาบรรทัศน์แบบตามล่าตัวเลยอะแต่ท่านมองว่าอยู่สองสามวันเผลอๆก็ไปแล้ว มันมีช่องไปได้ใช่ไหมฮะ
คือทางเนี่ยมันมีทางเชื่อมทุกสี่จังหวัด
เขาบรรทัดนี่เขตรักษาเขตรักษาพันธุ์ป่าเนี่ยเชื่อมถี่จังหวัด
คราวนี้ทางเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีทางรถเครื่องไปได้หมดหรอก

ตกลงเชื่อมสี่จังหวัดไม่ใช่สี่จังหวัด

ตรังพัทธลุงสตูน สงขลาด้วย สงขลา
คราวนี้เนี่ยการเดินเนี่ย คนอย่างในแป้งเนี่ยผมเชื่อหนุ่มๆว่าอายุสามสิบเจ็ดวันเดียว
สักสามสิบกิโลยี่สิบห้ากิโลเดินได้อยู่แล้ว
ให้เวลาสักสองวันไปพักบนนู้นสักสองวัน
อีกสองวันสามวันเดินมาพบลงพัทลุง
โดนพบที่ตังโดนไหนริมถนน
คือเส้นทางเขาบรรทัศน์เนี่ยมันตัดถนนผ่านกลาง

เส้นทางอะ เส้นทางอะเจอหมด
มันไม่ใช่ป่าทึบๆเต็ม ไปด้วยต้น่ ไม้ ไม่ใช
ไปทางไหนก็ตันงงไปหมดหาทางออกไม่เจอ
แล้วคนเข้าไปทำยางมันมีทุกช่อง

ในช่องอื่นมันก็แอบไปปลูกกันแอบไปปลูกกันแอบไปปลูกกัน
มันเจอคนเต็มไปหมดอะที่ปลูกยางอะ
ก็บอกไหว้วานได้อะไรได้ให้ตังค์หน่อยก็ไปแล้ว
เอารถมารับไปตรงไหนท่องไหนท่องไหนค่ำๆคืนก็ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง